อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของแม่วัยสิบเก้าปี
ใจแทบสลายเลยเพราะว่าลูกชายยังอายุน้อยอยู่เลยอะ
ขวบเก้าเดือนถูกไฟบุหรี่เนี่ยมันจี้ใส่ตาเนี่ยแล้วดูตาน้องสิ

ก็เนี่ยค่ะมันเกิดอะไรขึ้นคือไม่ได้ตั้งใจต้องบอกแบบนี้ก่อน
แผลที่ตาของน้องแมททิวเด็กชายวัยหนึ่งขวบเก้าเดือนเนี่ยแม่เนี่ยโอ้โหใจจะขาด
เพราะว่าลูกโดนบุหรี่จี้ตาข้างซ้ายแผลมันเป็นรอยลึกเลยค่ะ
แล้วก็มีรอยช้ำในตาน้ำตาไหลออกมาตลอดเลย
ทีนี้แม่เด็กเล่าให้ฟังว่าเมื่อ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
เพื่อนของสามีมาเยี่ยมที่บ้านลูกชายเล่นตามปกตินะ
ทีนี้พอแม่เนี่ยเห็นว่าเพื่อนสามีสูบบุหรี่ก็บอกว่าเออช่วยไปสูบที่อื่นได้ไหม
เดี๋ยวควันบุหรี่เนี่ยมันจะมาให้ลูกได้กลิ่นแล้วเดี๋ยวจะเข้าจมูกเข้าตา
จะเป็นอันตรายกับลูกหลังจากนั้นแม่เนี่ยไปทำกับข้าว
แป๊บเดียวค่ะไม่นานอยู่เนี่ยลูกร้องเสียงหลงเลยนะ
แม่รีบวิ่งไปดูมันเกิดอะไรขึ้น
เด็กหนึ่งขวบเก้าเดือนคุณผู้ชมเอามือปิดตาข้างซ้าย
แล้วก็วิ่งมาหาแม่เพื่อนสามีก็พยายามปลอบ
แล้วก็บอกว่าน้องมัททิวโดนบุหรี่จี้เข้าที่ตา
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะยังไม่ได้พาลูกไปหาหมอ
ตอนนั้นแม่ก็คิดว่าคงจะไม่เป็นอะไรมาก
แต่ตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหร้องไห้ตลอดเวลาเลยค่ะ

พอมาดูตอนเช้าเนี่ยน้ำตาลูกไหลตลอดเวลาเลยนะคะ
แล้วข้างในตาคุณผู้ชมมันมีสีขุ่น
ก็เลยพาลูกชายไปหาหมอที่โรงพยาบาลครูเมือง

แล้วหมอก็บอกว่าเดี๋ยวต้องดูอาการอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าไฟบุหรี่มันอุณหภูมิสูงมากคุณ
เออไฟบุหรี่มันอุณหภูมิสูงมากจริง
เดี๋ยวฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ
วันนี้สูบยาก็เลยบอกว่าให้ไปสูบข้างนอก
เพิ่นได้ยางออกมาบัดนี้ หลานยางนำเพิ่นบ่เห็น ลูกลูก
เลยเวียงถือสิ จ้ะก็เลยหันหลังมา
มันก็เลยถือกินตาพอดี อืมคนนั้นน้องร้องไหม
ห้องอยู่จ้ะห้องจนหลับจิ้มตาเลยบ่
ถึกตาเลยเหรอมันก็ยองยอง อืม
นี้มันก็มีเศษดำๆออกมาติดตา
ก็เบิ่งให้มันก็ยังคาอยู่มันเอาออกบ่เบิด เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
แม่เด็กบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคือจะเฝ้าระวังตลอดเลย
ไม่ให้ลูกเข้าไปใกล้กับคนที่สูบบุหรี่
เพราะว่าแม่เองเนี่ยแม่บอกว่าแม่ไม่อยากให้ลูกเนี่ย
ได้รับพวกควันบุหรี่แล้วก็ไม่คิดไง
ว่าลูกเนี่ยจะมาโดนบุหรี่ค่ะ
จี้เข้าที่ตาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดคือเพื่อนสามีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ
เขาสะบัดมือคุณผู้ชม
พอสะบัดมือเสร็จบุหรี่มันก็เลยไปจิ้มใส่ดวงตาลูก
คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอาบุหรี่ไปจี้ใส่ตาเด็กนะ นะครับ
เป็นเหตุการณ์บังเอิญแล้วก็เป็นอุบัติเหตุนะ นะครับ
คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเราเคยให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปไปแล้ว
มีคนร้ายบุกเดี่ยวเอาของปลาเข้าไปในร้านทอง
โดดข้ามเคาน์เตอร์ไปแล้วก็ไปฉกทองออกมาแล้วก็วิ่งหนีไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีสุดท้ายตามรวบตัวได้แล้วพร้อมของกลางแล้วก็เอาไปฝังไว้